ช่วงนี้อีเวนต์กลับมาคึกคักกันแล้วค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือแม่แอฟทักษะออนเขาเพิ่งไปออกอีเวนต์มา
นานพี่นักข่าวได้เจอกันทีคุณผู้ชมค่ะ
คำถามหลายหลากมันคาใจกันอยู่อยากจะพูดคุยกับแม่แอฟหน่อยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นนี้นะคะแม่แอฟขอตอบเรื่องวันเกิดของแม่แอฟก่อน
๒๗ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แม่บอกว่าเป็นวันที่แฮปปี้มากอบอุ่น
หลายคนส่งของขวัญคำอวยพรมาเพียบเลยค่ะ
รวมไปถึงอดีตสามีคุณสงกรานเตชะนรงค์ก็ส่งคำโวยพรมาให้ด้วย
ส่วนวันคล้ายวันเกิดคุณปู่ภัยวงเตชะนรงค์ปู่ของน้องปีใหม่เนี่ยค่ะ

แอฟบอกว่าน้องปีใหม่ก็ไปหาคุณปู่ไปทานข้าวด้วยกัน
แล้วก็ทำการ์ดอวยพรให้คุณปู่ด้วยนั่นเองนะคะ
และเรื่องที่หลายคนอยากรู้พี่แจ๊ค
กันนักลือกันนักใช่ไหมนะฮะ
ว่ามีสัมพันธ์แบบหนุ่มรุ่นน้องมาตามจีบกัน
แอฟก็บอกว่าทุกคนเป็นเพื่อนพี่น้องกันมากกว่า
แต่รับขำนะบอกว่าอยากมีแฟนนะจ๊

รวมไปถึงลูกสาวอย่างน้องเปียใหม่ก็เชียร์เวอร์ด้วยนะจ๊ะ
จะเป็นยังไงไปฟังแม่แอฟหน่อยค่ะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนเราหมดเลย
ก็เลยดูอยู่ว่าจะคบเพื่อนทุกคนเลยไหม
แต่อย่างน้อยก็คือเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคุยกันอยู่แล้ว
มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ไม่สบายใจ
อยากมีก็ช่วยหาให้ด้วย
ก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ
แอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะมาก็มาเองค่ะ

ข้ามไปสเต็ปมีน้องเลยค่ะ

บอกว่าลูกใจเย็นลูกไม่
เอาแค่แค่สเต็ปมีแฟนก่อนก็พอ
ก็บอกเขาแล้วค่ะว่าคงไม่มีหรอกค่ะ
น้องปีใหม่เขาเชียร์ถึงขั้นว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยมีน้องให้น้องปีเลยนะคะ
แต่ใดก็แล้วแต่เมื่อสักครู่พี่แอฟเขาบอกเอาไว้
ถ้าอยากเชียร์ให้มีก็ช่วยหาให้ด้วย